คุณผู้ชมค่ะมาถึงที่นักแสดงหลายคนคิดถึงคิดถึงคุณโอมอัชชา

ไม่ค่อยเห็นจากหน้าจอเลยแต่ความหล่อเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะคะ
แต่นี่ล่าสุดเนี่ยหันมารับเล่นละครแบบรัวแล้วค่ะ
แล้วงานนี้บอกเลยว่าหนุ่มโอมค่ะหล่อเข้มขึ้นเป็นกองว้า
แจ๊กกะรีนนะไปเจอตัวจริงมาคุณผู้ชม
บอกว่าหล่อไม่พักเลยเดี๋ยวรักซะเลย
หนุ่มโอมค่ะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ช่วงที่หายไปค่ะก็เพราะว่าโควิดด้วย
ประกอบกับละครเรื่องที่ถ่ายไว้ทยอยปิดกล้องกันไปหมดนะคะ
แต่ตอนนี้โอมมีละครแล้วนะสองเรื่องด้วยกัน
กำลังออนแอร์ก็คือละครใหม่กับพี่ป้องนวัดค่ะ
โดยเรื่องสุขภาพก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิมนะจ๊ะ
เพิ่มเติมคือความรักกับแฟนสาวชาวเกาหลี
อันยองอาเซยอคบมาหกปีแล้วนะ
ตอนนี้สุขงอมถึงขั้นที่ว่าหนุ่มโอมเนี่ย
เขาเตรียมหาจังหวะดีแต่งตัวหล่อบรรยากาศได้
อะไรอย่างนี้คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงาน

เหมือนไอดอลเกาหลีเนอะ สวยสวย

คือผลงานเดี๋ยวคงมีได้ดูเรื่อยอยู่แล้วแหละ
เราก็มีงานละครเข้ามา

มี จริง การจะแต่งงานไหม
เป็นเรื่องที่เราคุยกันมาสักพักแล้วแหละ
แต่ว่าเราไม่อยากบอกว่าผมเดี๋ยวจะแต่งงาน
ทุกครั้งที่เราบอกมันมักจะ เข้าใจใช่ไหม อืมนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่ากลับมาเนี่ยฟิตเข้ม firm และที่สำคัญรออยู่นะจ๊ะรอการ์ดเชิญไปงานแต่งเขา ให้พี่ แจ๊คไป สวย จริง ไปหาจากไหน นี่ละสายตา แฟนเขาไม่ได้เลยนะเมื่อกี้แฟนเขาสวย เนาะ จริง